คลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันกลางถนนเลยนะคะ
ถูกระบุว่าเกิดขึ้นที่อำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
บอกอาวุธครบมือแบบนี้เลยนะ
ครบมือเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างไปดูคลิปเต็มกันหน่อยค่ะ

สุดยอด
แบ่งเป็นสองกลุ่มนะโดยรวมเนี่ยประมาณยี่สิบคนที่บอกว่าครบเนี่ย
ครบจริงนะมีปืนด้วยมีขวดแก้วมีมีดดาบแล้วก็ไล่ตีกันกลางถนนแบบนี้
และถนนนี้เป็นถนนที่เขาใช้สัญจรกันนะแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
ไม่ต้องมีใครไปไหนมาไหนกันแล้วนะคะเอาไว้ตีกันเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะระบุว่ากาฬสินธุ์เกิดเหตุวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลกัน
อาวุธครบมือ มีด ปืน จอบ ไม้ ไล่ทำร้ายกันราวกับบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรไร้กฎหมาย
เหตุเกิดที่สามแยกมกาลสินพื้นที่นามนใกล้กับร้านอาหารชื่อดังในอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
บ้านป่าเมืองเถื่อนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปมุดอยู่ที่ไหนอันนี้อันนี้เขาโพสต์ไว้นะ

เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อยู่ใกล้เคียง
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปแล้วลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
บริเวณบ้านหนองแวงตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ตามริมทางตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังไปเจอเศษซากอยู่เลยนะคะ
เป็นเศษแก้วตกกระจายหลังกลุ่มวัยรุ่นเขาเอาปลากันในช่วงที่ตีกัน
จากการสอบถามชาวบ้านรายหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มของยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ช่วงนั้นมีวัยรุ่นหลายสิบคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาก่อน
แล้วก็มาจอดข้างร้านอาหารจากนั้นได้ยินเสียงการใช้ปืนแก๊ป
ยิงคู่อริแล้วก็ใช้ขวดฟาดเข้าใส่กัน
พร้อมยกพวกตะลุมบอลกันและระหว่างนั้นเอง
ชาวบ้านก็ต้องพาบุตรหลานไปหลบในบ้านเพื่อความปลอดภัยนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นเขายกพวกตีกันแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่มีจำนวนมากกว่า
สวนกลับมีทั้งไม้ทั้งเหล็กวิ่งไล่กลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาหาเรื่อง
กลุ่มวัยรุ่นที่มีน้อยกว่าเนี่ยต้องวิ่งหลบหนีไปจากคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากคนเห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้
ไม่ทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามามาจากไหนแต่ว่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
คืนวันนั้นมีงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการอยู่ข้างๆร้านอาหารประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่ชนวนเหตุไม่ได้เกิดจากภายในงานแถวนี้น่าจะมีเรื่องกันมาก่อน
ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ ชุลมุนครับ มันเด็กน้อยไอ้ทางอื่นมามันก็มาหาเรื่องกันมั้งครับ แล้วมันก็ตีกันมา ทางพุ่นล่ะครับแค่ว่า ยินเด็กน้อยบอกกันครับ อืม อายุก็อายุกับบ่หลายปานใดเนาะ ครับบ่ครับประมาณ สิบหกสิบเจ็ดนี่นะครับ เหตุการณ์จั่งซี้เป็นไงครับเราย้านบ่
จากผู้เห็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยมันมีงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ
แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากงานนี้หรือเปล่า
นะคะก็ต้องไปหาถามเจ้าของงานค่ะนายอุทัยอาสาสื
คนที่จัดงานที่ถูกพาดพิง
เขาบอกว่าไม่น่าจะเกิดจากงานเลี้ยงเกษียณของตนเองที่จัดขึ้นอย่างแน่นอน
คาดว่าวัยรุ่นน่าจะมีเรื่องจากที่อื่น
แล้วก็มาเจอกันจุดนี้แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ท้าทายกัน
แล้วก็ลงมายกพวกตะลุมบอลกันนี่นะ
วัยรุ่นไหนจะเข้ามาในงานเกษียณอายุราชการ
นั่นสิมีแต่เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
บอกว่าสิบหกสิบเจ็ดปีกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกนัทพานพวัชระเสวี

เหตุการณ์นี้พบผู้เสียขออภัยนะคะ
พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ส่วนวัยรุ่นที่ก่อเหตุหลบหนีไป

ติดตามตัวเบื้องต้นทราบ

เข้ามาเจอกันแล้วก็มาคำเมนต์กัน
และกำลังติดต่อผู้ที่โพสต์คลิป
เพราะว่ามีข้อมูลบางอย่างที่คลาดเคลื่อน
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลายอย่าง
เดี๋ยวตอนนี้ตำรวจตามอยู่นะคะ